ที่จังหวัดระยองค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่กำลังตามหาตัวคนขับรถคันนี้ค่ะ
ชนแล้วหนีค่ะคนที่ถูกชนก็คือสาวโรงงานที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วปรากฏว่า
รถกระบะเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วชนผู้หญิงคนนี้อย่างจังนะคะ
เสียชีวิตแล้วก็ลากร่างของเขาไปไกลกว่า ห้าสิบ เมตร แล้วก็หลบหนีไปเลยค่ะ
มันเหยียบเลยนะเหยียบ เนี่ยคุณผู้ชมคะเนี่ยดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ก็ต้องเพลย์ดูหลายรอบเลยนะคะ
ครับเพราะว่ารถไปเร็วมากจริงจริงแป๊บเดียวผ่านไปเลยนี่ฮะ
เนี่ยค่ะนี่คือรถคันที่ก่อเหตุนะคะคือมองตามเนี่ยยังแทบไม่ทันเลยนะคะ
แล้วก็เนี่ยลากลากร่างของผู้ตายมาด้วยนะคะพอร่างหลุดจากรถเนี่ย
ก็เหยียบคันเร่งไปต่ออย่างรวดเร็วเลยค่ะ นี่คือ ไม่มีจังหวะจะชะลอจะลงมาดูเลย
เลยนะคะแล้วถามว่าอย่างนี้จะรู้ไหมว่าว่าชนก็ต้องรู้สินะ
เพราะว่าทั้งชนด้วยทั้งลากร่างเข้ามาไกลด้วยกว่าห้าสิบเมตร
ตามรายงานเนี่ยนะคะนี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มค่ะ
ถนนสายสามสองสี่ห้าแม่น้ำคูมาบเตยอยู่ที่ปลวกแดง
จังหวัดระยองนะคะ ผู้เสียชีวิตคือนางสาวจีรพรบำรุงค่ะ
ก็สวมชุดทำงานของโรงงานแห่งหนึ่งด้วยนะคะ
เธอเสียชีวิตจมกองเลือดแล้วข้างข้างเนี่ย
ชาวบ้านเล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็กำลังจะออกถนนนะคะปรากฏว่าจังหวะนั้นเนี่ยมีกระบะสีขาวคันหนึ่งขับมาความเร็วสูงเลย
ชนผู้ตายอย่างจังค่ะแล้วก็ไปต่อค่ะลากทั้งร่างทั้งรถถลายยาวมากว่าห้าสิบเมตร
คุณผู้ชมดูยังมีร่องรอยอยู่เลยนะคะ
แล้วคือพอแทนที่กระบะคันนี้จะหยุดลงมาดูกลับเหยียบคันเร่งแล้วพยายามเหมือนกับว่าจะสลัดให้ร่างผู้ตายหลุดจากหน้ารถนะคะ
ซึ่งตามรายงานบอกว่ากระบะคันนี้น่าจะทับร่างผู้ตายซ้ำด้วยค่ะแล้วก็ขับหนีไปทางแยกมาบเตยค่ะ
แม่ของผู้ตายเนี่ยนะคะก็ทราบเรื่องแล้วในตอนนี้นะคะ
บอกว่าลูกสาวน่าจะออกจากบ้านที่กาลสินไปหางานทำที่ระยองนะคะ
เดี๋ยวแม่ก็จะมารับร่างลูกสาวกลับไปงานศพ
จัดงานศพที่บ้านเกิดแล้วหลักฐานทั้งหมดที่มีเนี่ยค่ะ
จะแจ้งความดำเนินคดีกับรถกระบะคันนี้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็จะรวบรวมหลักฐานหาเบาะแสล่าตัวคนขับกระบะคนนี้มาดำเนินคดี